เป็นยังไงกันบ้างอยู่พื้นที่ไหนฝนตกกันหรือเปล่าอยากรู้จริงเลยอะ
เพราะว่าเนี่ยผมเช็คในจอสอร้อยคุณน้ำแข็งฮะบางขุนเทียน
บึงกลุ่มทุ่งครุราชบุรณะมีนบุรีหนองจอกคลองสามวาบางนาพระโขนงประเวศสวนหลวงสะพานสูงลาดกระบัง
พวกนี้ฝนตกหมดเลย นี่ที่คุณพูดมามีโซนบ้านดิฉันสะพานสูง
ฉันกลัวกลัวกลัวจะเหมือนยี่สิบเอ็ดกรกฎาที่ผ่านมา จำได้สะพานสูง
รอบนั้นใช่ค่ะ ใช่ค่ะรอบนั้นฝนถล่มจมบาดาล ปริมาณน้ำฝนร้อยกว่ามิลลิเมตร
รถติดนานมาทำงานไม่ทัน เออกลัวเหลือเกินค่ะ มาทำงานไม่ทัน
ว่าวันนี้จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าจริงเนี่ยคือฝนเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
หลายพื้นที่ช่วงค่ำช่วงดึกตกหนักมาก
ดังนั้นวันนี้เราย้ำเตือนกันหน่อยละกันเรื่องสภาพอากาศ
เพราะว่าภาพรวมของประเทศส่วนใหญ่ตกละร้อยละเจ็ดสิบร้อยละแปดสิบทั้งนั้นเลย
อย่างร้อยละแปดสิบเนี่ยนะเหนือกลางตะวันออก
แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันรวมถึงกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
อันนี้ร้อยละแปดสิบส่วนที่เหลือที่ดิฉันไม่ได้บอกร้อยละเจ็ดสิบนะคะ
โอ้โหเราต้องบอกเลยคนกรุงเทพนะอยู่ในกรุงเทพ
รอเตรียมพร้อมรับมือได้เลยตลอดทั้งสัปดาห์ครับ
แล้วเมื่อวานนี้นะตลาดประตูน้ำคุณน้ำแข็ง
ตัดคำว่าประตูไปเหลือเป็นตลาดน้ำแทน
นี่ ตลาดน้ำไม่ได้ดำเนินสะดวกนะคะคุณผู้ชมดำเนินลำบากเลยแหละแบบนี้
ดำเนินลำบากและเปียกและแฉะด้วย
พ่อค้าแม่ขายหลายคนเอาแผงมาตั้งเอาเสื้อผ้ามา ค่ะ
เรียงเรียงแขวนกันบ นราวอะ โอ้โ ห
บางคนก็ตั้งแผงตรงกลางอะคุณผู้ชมฮะ
กลายเป็นนั่งกลางน้ำไปเลย เนี่ยเป็นแบบเนี้ยโอ้ ค่ะ
ลำบากจริงครับอันนี้เนี่ยช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายมันมีฝนลงมาก่อนบ่ายออกไปถึงบ่ายแก่หน่อย
โอ้โหเพราะแล้วเรามีคลิปด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีคลิปด้วยนะแต่ว่าเนี่ยจะเห็นว่าทั้งกลางซอยทั้งข้าง
เปียกหมดเลยบางร้านไม่รู้เข้าร้านไปหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีไหมคะ ครับ
โอ้โหมาแบบนี้เลยเหรอตาตาตาตานึกถึงสวนน้ำ สวนน้ำเลย
ทีมงานบอกน้ำใสไหลเป็นทางแต่ยังวางใจได้ เออ ค่ะ
เพราะว่าแป๊บเดียวครับคุณผู้ชมฮะชั่วโมงเดียวน้ำแห้งครับ
เออมันก็ค่อยค่อยแห้งค่อยค่อยแห้งสุดท้ายก็แห้งสนิทเลย อืม
แต่แต่คุณผู้ชมตกดึกหน่อยเท่านั้นแหละ ตกมาอีกแล้วครับ โอ้โห
ฝนเทมาอีกแล้ว นี่นี่นี่เป็นช่วงที่แอดมินนินจา
คือเขาเป็นแอดมินเพจ Real Life ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบึ่งไป ค่ะ
ติดตามการทำงานของผู้ว่ากทมอาจารย์ชัชชาติก็ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าสายฝนไป
ตระเวนไปสำรวจจุดน้ำท่วมซ้ำซากเช่นอะไรล่ะ ประชาสงเคราะห์เขตห้วยขวาง
โอ้นี่แถวนี้คุ้นเลยใช่ใกล้ช่องเราเลยนะ ใช่ค่ะ
เนี่ยก็เริ่มเห็นน้ำขังตามผิวถนนแล้ว แต่ยังไม่สูงมาก นี่ไง
น้ำแข็งฮะ เออแต่จุดที่มีปัญหานี่สิ ยังไม่ถึงฟุตป่านะ
มหอการค้าครับ ตามซอยเล็กๆอะคุณผู้ชมคุณน้ำแข็ง อุ้ย ค่ะ
โอ้โห ซอยมีน้ำท่วมสูงครับระดับน้ำเนี่ยปริ่มแล้วนะ
ปริมฟุตปาดแล้วหรือปาดวิถีเนี่ยแถวนั้นคนเขารู้กันดีครับ
อ่อนไหวต่อฝนเหลือเกิน จริงคือดอมถ้าเกิดว่าฝนตกนะ
ไม่กล้าเข้าไปตรงซอยตรงนั้นเลยที่เข้าไปตรงหอการค้า
มันเป็นซอกซอยเล็กก็จริงแต่คือน้ำมันท่วมแล้ว
บางทางมันเป็นวันเวย์ด้วยไง ไปไหนไม่ได้ ใช่เป็นวันเวย์
ลำบากเลยแล้วใครที่จอดมอเตอร์ไซค์แถวนั้นนะ
บางทีซัดแล้วก็มีล้มไปบ้างเหมือนกันนะต้องระวังหน่อย
รวมไปถึงถนนอินทรามระก็น้ำท่วมสูงเหมือนกันครับ
ในซอยลาดพร้าวเนี่ยซอยลาดพร้าวโดยเฉพาะซอยในพื้นที่ต่ำๆก็มีน้ำท่วมสูงบางจุดครึ่งหน้าแข้งนะ

ก็ไปเจอเจ้าหน้าที่เทศกิจเอออันนี้ดี
คือพอเราไลฟ์เนี่ยไม่ว่าจะแอดมินนินจาหรือว่าเพจของอาจารย์ชัชชาติ
พอไลฟ์เห็นเจ้าหน้าที่เทศกิจออกมาสำรวจนี่ครับ
ช่วยดูแลแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ของตนเอง ค่ะ

ขยะ นี่แหละปัญหาหลักเลยขยะมันไปปิดกั้นทางน้ำครับ ใช่
นี่นี่เขาต้องช่วยกันเคลียร์เคลียร์ขยะออกไป

หลังจากนั้นก็น้ำก็ระบายดีขึ้นเล็กน้อยนะฮะ
นั่งตระเวนตรวจสอบสถานการณ์ซ้ำครับในพื้นที่สุขุมวิท

แล้วก็ซอยปรีดีพนมยงด้วยพระขนงครับ
หลังจากฝนตกหนักเมื่อคืนนี้คือผม เข้านอนเร็ว

เพราะว่าต้องตื่นเช้าไงตื่นตีสองตีสามแบบนี้
รู้ว่าเออตอนดึกฝนตกหนักนี่นะ
นี่อาจารย์ชาติชาติคีบแตะมาเลย

อาจารย์ชัชชาติเนี่ยไปเจอน้ำท่วมขังอยู่ตามซอยย่อยๆหลายจุดครับคุณผู้ชม ค่ะ
อาจารย์ก็แสดงความเป็นห่วงหลายพื้นที่นะ
ดอนเมืองรามอินทราลาดกระบังสะพานสูงอ้าว
เขตคุณน้ำแข็งนี่ แล้วก็ป่ ระเวศซึ่งมีมีฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ด้วยฮะ ใช ค่ะ
แล้วก็อาจารย์บอกจะรวบรวมข้อมูลไปประชุมทีม

ต่อไปเห็นอาจารย์ชัชชาติชื่นชมเจ้าหน้าที่เทศกิจด้วย

ไม่ต้องไปชมอาจารย์อาจารย์บอกนะไม่ต้องไปชมอาจารย์ชมเจ้าหน้าที่เหล่านี้
ก็เนี่ยพอตื่นมาตั้งแต่เช้าไงแล้วก็ทักทาย
เพราะว่าเห็นเจ้าหน้าที่เทศกิจเตรียมแล้ว

เพราะว่าเดี๋ยวคนจะเริ่มออกมาขับรถขับรากัน
จะได้ช่วยในการเร่งระบายน้ำด้วยนะคะ

อะแล้วเมื่อเช้านี้นะคะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ปรากฏว่าไปสำรวจดูน้ำขังยังมีอยู่ใช่ไหม
นี่หมู่บ้านภูนศิลป์สามครับคุณผู้ชมเขตลาดกระบังฮะ

แล้วหนักทั้งหมู่บ้านนี่คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมดู

ประชาชนเดือดร้อนมากกว่า สามพัน ชีวิต

คุณวรชัยสมบัติเจริญกิจเนี่ยบอกว่า
โอ้โหนี่ท่วมหนักมาสองวันแล้วนะนักข่าว

ซอยไหนต่ำก็ท่วมถึงหัวเข่า

อีกทั้งยังมีปัญหาเครื่องสูบน้ำไม่เพียงพอด้วยครับ
น้ำในการใช้สูบน้ำและคนงานที่คอยช่วยเหลือจึง
อยากวอนคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเลยครับ

ขาดเครื่องสูบน้ำขาดน้ำมันในการใช้สูบน้ำด้วยนะฮะ